คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อเรื่องของตัวเลขกันนะครับ
เราเคยนำเสนอไปว่าต้นตะเคียนแม่พันธิไล
อยู่ที่สวน เจ็ดสิบสอง พันศาตลาด หนึ่งร้อย ปีในจังหวัดปราจีนบุรี
เคยให้โชคให้ลาบทีนี้ก็มีคนเข้าไปกราบไหว้บูชากันเยอะเลยนะครับ
ล่าสุดมีหนูน้อยวัยห้าขวบชื่อว่าน้องต้นกล้า
เดินทางมากราบไหว้แม่ตะเคียนกับครอบครัว
ขณะที่กำลังจุดทูบจุดเทียนไหว้เนี่ย
คือตัวน้องมีอาการผิดปกติคุณ ทางแม่ทางพ่อทางครอบครัวถามว่าน้องต้นกล้าคุยกับใคร
ต้นกล้าหันกลับมาบอกว่าคุยกับพี่กุมารทองเขา
กุมารทองเนี่ยดื่มนมอยู่ทีนี้แหละครับ
สร้างความขนลุกให้กับญาติพี่น้องของน้องต้นกล้าทันทีนะฮะ
ทำให้ผู้คนที่รอดูแถวนั้นคนที่มากราบไหว้แถวนั้นก็ถามว่า
แล้วพี่กุมารทองเขาอยากได้อะไร
น้องต้นกล้าบอกว่าพี่กุมารทองไม่ต้องการอะไร
แต่พี่กุมารทองบอกเลขมาครับ

นี่ครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นความเชื่อระหว่างบุคคล

ไหนพี่กุมารอยู่ตรงไหน เออ
ไหนพี่กุมารเห็นเลขไม่หลายแหละนะ

กี่เกาะหรือกี่ขวบ

ต้นกล้าลูก

เหรอพี่บุ๊กก็บอกผ่านหน้าจอไม่ได้นะครับ

จะเข้าเล้าเป็ดเทศที่
แล้วคือมันติดที่อวนของชาวบ้านที่เขาล้อมไว้ออกไม่ได้

เจ้าของบ้านเจ้าของเล้าเป็ดเนี่ยก็คือนางบุญสืบ
ที่อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดทับสี่ ค่ะ
อยู่ที่อำเภอกระโปรงที่พังงา

มาที่เล้าเป็ดเห็นงูติดอยู่ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูภาคใต้เนี่ย
ก็คือแบมซีมิลันเดินทางมาเองเลยค่ะ
พอมาถึงปั๊บก็สำรวจก่อน
ปรากฏว่างูเนี่ยตัวที่เล็กกว่าคืองูตัวผู้
เขาก็ใช้มีดตัดอวนที่มันพันตรงหัวมันเนี่ยนะ
ออกมาวัดความยาวตัวผู้เนี่ยสองเมตรกว่า
ส่วนจงอางตัวใหญ่เป็นตัวเมียค่ะ
วัดความยาวได้สี่เมตรแน่

แหมเขาก็แกล้งเล่นนะเนาะ

ใช่นึกว่ามันจะหลุดมาก็ปล่อยคืนป่าไปนะคะ
ครับไปดูที่กำแพงเพชรนะครับ
ที่สำนักพุทธสาวกดงตะเคียนสะดาวเอนที่อำเภอเมืองนะครับ
ก็มีตะเคียนทองสองพี่น้องแม่หอมจันทร์กับแม่ศรีสุวรรณ
ตอนนี้โอ้โหคนไปกราบไหว้กันเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าให้โชคให้ลาบติดต่อกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะฮะ
โดยตะเคียนทองแม่หอมจันทร์มีความยาว สิบเก้า เมตรนะครับ
ตะเคียนต้นนี้แล้วก็เส้นรอบวงหนึ่งเมตรกว่า
และตะเคียนทองแม่สุวรรณมีความยาวแปดเมตร
เส้นรอบวงก็จะเล็กกว่าคือ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ
ก็เป็นพี่น้องตะเคียนพี่ก็ต้นใหญ่ตะเคียนน้องก็ต้นเล็กหน่อยนะครับ
ตะเคียนแม่หอมจันทร์ถูกขุดขึ้นจากน้ำปิ่ง

หลังจากไปเข้าฝันชาวบ้านว่าอยากจะขึ้นจากน้ำ

ชาวบ้านก็จ้างรถแบ็คโฮลมาขึ้นมาขุดขึ้นไว้

คราวนั้นเองงวดนั้นเองก็มีชาวบ้านได้เลข

ต่อมาก็มีชาวบ้านฝันเห็นแม่ศรีสุวรรณ
ให้ช่วยขุดตะเคียนอีกต้นซึ่งต้นเล็กกว่าเนี่ย
ที่อยู่ใกล้กันกับต้นแรกขึ้นมาไว้ด้วย
เพราะว่าอยากจะมาอยู่กับตะเคียนแม่หอมจันทร์

ก็เลยกลายเป็นตะเคียนสองพี่น้องที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูที่สงขลากันหน่อยค่ะ
สงขลาเขาเชื่อว่าสารแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นสารทวดขุนช้างอยู่กลางสามแยกเลยนะคะ
ที่อำเภอนาม่อมชาวบ้านเขาบอกว่าขออะไรก็ได้
ก็เลยมาบนบานสารกล่าวขอให้ทำมาค้าขึ้น
ขอโชคขอลาบเลขเด็ดแต่ละงวดเนี่ย

ถ้าเกิดใครที่สมหวังก็จะไปเอารูปปั้นช้าง
เอาเครื่องดื่มของกินที่มีรูปช้างมาแก้บน
แล้วก็มีนะบางคนมาขอก็อาจจะไม่สำเร็จ

ชาวบ้านเขาบอกว่าสารทวดขุนช้างเนี่ยเกิดมาก็เห็นอยู่แล้ว
ตั้งมาตั้งแต่สมัยอุ้ยสมัยโน้นบรรพบุรุษอะค่ะ
เมื่อก่อนบริเวณนี้ไม่ได้มีสามแยก
แต่พอตัดถนนผ่านมันเชื่อมต่อกับหลายเส้นทางในหมู่บ้าน

แล้วก็ไม่ได้มีการย้ายสารทวดขุนช้างออก
กลายเป็นสารเจ้าที่ตั้งอยู่แบบนี้ค่ะ

ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่ ครั้งเดียวนะคะครับ
ส่วนที่สมุทรปราการไปดูต้นมะพร้าวแปลกประหลาดกัน
เพราะว่ามีรูปร่างของกิ่งใบ
คล้ายกับเสียญพญานาคเก้าเซียนเลย

พบที่บ้านของคุณอนันต์ตั้งเนียนนาชัย

เทศบาลบางสาวทงสมุทรปราการอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสามสี่สี่ นะครับ
ที่บริเวณลานจอดรถหน้าบ้านเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปดูเนี่ย
มะพร้าวต้นนี้แหละครับต้นเล็กสูงห้าสิบเซนติเมตร
ปลูกอยู่ในกระถางลำต้นและก้านใบมีลักษณะหงิกงอ
คล้ายพญานาคและเป็นพญานาคเก้าเสียนด้วยบอกแบบนี้
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มากันที่บ้านของรองนายกเล็กเลยนะฮะ
เพื่อที่จะมาดูว่าจะให้โชคให้ลาบให้เลขอะไรได้บ้างนะครับ
ส่วนที่ชนบุรีนะครับเมื่อเช้านี้มีเจ้าแมวตัวหนึ่งเนี่ย
เข้าไปในห้องเครื่องของรถยนต์คันหนึ่ง
เป็นรถเก๋งนิสสันสีดำนะครับ

พบว่าเจ้าแมวตัวนี้ได้รับบาดเจ็บเพราะถูกรถเฉียวชนมา
ว่าหลังจากที่มันถูกรถชนมามันก็เลยวิ่งหนีมา
ไม่รู้จะไปหลบที่ไหนมาหลบรักษาตัวอยู่ใต้ท้องรถ
กู้ภัยก็เลยถอดกันชนหน้ารถออกดึงตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย
เป็นแมวเพศผู้บาดเจ็บที่ปากนะครับ
ก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัตว์
แมวตัวนี้มีปลอกคอแสดงว่ามันน่าจะมีเจ้าของ
ส่วนเจ้าของรถเองก็เชื่อว่าแมวมาให้โชค
นำทะเบียนรถหมายเลขทะเบียน
ไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยเอ๊ะรู้สึกเก้าห้านิด

ไม่มันเหมือนเลขที่อื่นที่เขา ใจเย็นใจเย็น